ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรียกแท็กซี่หน้าผับบาร์สถานบันเทิงนี้เรียกยากไหม?

ก็บางทีเขาก็จะมาจอดรอแต่อยู่ที่ว่าช่วงเวลาด้วยนะ

แต่บางคนบอกว่าเรียกยากเหลือเกินแล้วพอขึ้นรถไปขอคิดเหมา
ไม่พอครับช่วงฝนตกเนี่ยกว่าจะเรียกได้
พอขึ้นรถไปเพื่อความปลอดภัยเคยหยิบมือถือมาถ่ายทะเบียนรถเอาไว้ไหมครับ

ถ่ายรูปทะเบียนรถเพื่อความปลอดภัย
ปรากฏพี่แท็กซี่ไม่พอใจ

ไปดูคลิปครับ ก็บอกแล้วถ่ายเพื่อความ ปลอดภัยอะมันถ่ายไม่ได้เหรอ ก็เมื่อกี้คุณไม่ได้บอก เมื่อตะกี้คุณไม่ได้บอกพี่นะ ว่าคุณถ่ายเพื่ออะไร เขาถ่ายได้หมดเขาให้ถ่ายได้หมดทุกอย่าง แต่พี่ก็ถามว่าเอ้ยอยู่ๆน้องขึ้นมาน้องถ่ายป้ายทะเบียนเลยพี่ก็ตก เดี๋ยวนี้เขาห้ามถ่ายป้ายทะเบียนเวลาขึ้นรถ แท็กซี่ไง

กูก็บริการดีเราก็บริการอยู่ดีๆอย่างเงี้ยแล้วอยู่ มาถ่ายรูป ถ้าบริการดีอะไม่คิดสองร้อยหรอกเขากดมิเตอร์แล้วพี่ น้องฝนน้องเอาเอาไปเรียก

เทิงแบบนี้ น้องไป ก็น้องลองดูอะเดี๋ยวพี่จะจอดรอน้องอยู่ตรงนี้ด้วยอะว่ามันมีไหม แค่เส้นทองหล่อเนี่ยนะ อะคุณแต่ถ้าฝนตกอะเรียกยากจริงไม่มีเลย

เพราะว่าบางคันคือเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงไง
ไปส่งที่ปลายทางแล้วมันต้องฝ่าน้ำ
หรือว่าถ้าน้ำมันท่วมเนี่ยมันก็ไม่คุ้ม

แต่เรียกเหมาก็ได้เหรอ?

คุณผู้ชมใครเคยเจอแบบนี้ลองแชร์กันได้ครับ

ปรากฏพี่แท็กซี่เขาเหมือนกับภาวะ

เอ้าเฮ้ยคุณมาถ่ายป้ายทะเบียนทำไมอะ

แล้วคือพอน้องเขาตอบไปว่าพี่ก็เพื่อความปลอดภัย
แล้วคือจู่ขึ้นมาแล้วพี่มาคิดราคาเหมา
พี่ไม่กดมิเตอร์พี่คิดตัวเลขสองร้อยแบบนี้มันได้เหรอ
ซี่เองก็พยายามอธิบายว่าเฮ้ยน้อง
คือช่วงฝนตกนะมีแท็กซี่รับเนี่ยมันก็ถือว่ามันก็บุญแล้วนะ

สถานที่อโคจรที่พี่เขาพูดตามในคลิป
เนี่ยนะฮะแถวเส้นทองหล่อก็จะมีร้านรวงเยอะเนี่ย
มันก็ไม่ง่ายนะที่แท็กซี่เขาจะรับน้อง

ต่างคนก็ต่างมีเหตุผลของตัวเองครับ

คนขับแท็กซี่กับผู้โดยสารเป็นผู้หญิง

คนขับเขาเหมือนจะไม่พอใจที่ถูกถ่ายป้ายทะเบียนรถ
แล้วก็ถามเหมือนไม่ให้เกียรติกันหรือเปล่าเนี่ยน้องทำแบบนี้
เพราะว่าในมุมของคนขับเขารู้สึกว่าเขาให้บริการอยู่ดีมาถ่ายทำไม
แล้วทำไมถึงไม่มีการแบบบอกอะไรกันก่อนเลย
แต่มุมผู้โดยสารเขาก็มีข้อสงสัยไงว่า
ไม่ยอมกดมิเตอร์คิดเหมาจ่ายสองร้อย แบบนี้

และในโลกออนไลน์ก็มีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก

เขาบอกด้วยนะครับว่าแท็กซี่มิเตอร์
ไม่ว่าจะรับลูกค้าเวลาไหนสถานที่ใด

ไม่มีนะฮะสถานที่อโคจรหรือว่ารับช่วงเวลาดึก
ไม่อย่างนั้นจะขับมารับผู้โดยสารทำไม
อันนี้เพจดังเพจนี้เขาสะกิดกระตุ้นเตือนครับ

พอเป็นข่าวเดี๋ยวขนส่งก็เรียกไปปรับ หนึ่งพัน บ้าง

มีคนไปแสดงความเห็นกันเยอะครับ

เจอประจำแถวทองหล่อแถวเอกมัย

ไม่ได้ไปมานานมากแล้วครับเนี่ย

ทำถูกแล้วที่จะต้องส่งทะเบียนให้กับญาติหรือว่าเพื่อนหรือว่าพ่อแม่ไง

มิ้นถ่ายไหมเวลา ถ่ายดิฉันถ่ายดิฉันถ่าย
ถ้าไม่ถ่ายก็คือจะพิมพ์บอกเอาไว้ว่าขึ้นแท็กซี่สีนี้ทะเบียนนี้นะ
ครับ แต่ว่าเอาล่ะ ถ้าเกิดเจอแบบนี้
เพื่อความปลอดภัยเราก็เก็บรวบรวมข้อมูล
แล้วก็ส่งแจ้งหนึ่งห้าแปดสี่สายด่วนกรมการขนส่งทางบกนะครับ

เพราะว่าถ้าเกิดไปปะทะคารมกันหรือว่าร้อนใส่กันทะเลาะกัน